เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันหน่อยค่ะพรุ่งนี้หวยออกนะคะ
วันนี้คนก็ไปขอโชคขอลาบกันค่ะ
ไปที่เกาะคำชโนธค่ะอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ
คนไปกันเยอะเลยไปกราบไหว้ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา
วันนี้วันหยุดด้วยนะคะวันแรงงานอากาศร้อนแต่คนก็เยอะค่ะ
กรรมการคำชโนธเขาก็ช่วยมีแบบสายยางฉีดน้ำที่พื้นเนี่ยนะคะ
คนก็ถอดรองเท้าเดินเข้าไปไม่ร้อนเท้าฉีดน้ำเอาไว้ก่อน

ชาวบ้านไปกราบไหว้ปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมานะคะ
ที่ศาลภายในเกาะคำชโนธขอพรขอโชคขอลาบ
แล้วก็ไปที่ต้นมะเดือยักษ์นะคะส่องหาเลขเด็ดตามความเชื่อค่ะ
หลายคนเขาจะใช้วิธีนี้นะคะสมัยนี้ก็คือเอากล้องมือถือถ่ายเอาไว้
มันขยายได้ไงไปถางดูได้ว่ามันเลขอะไรกันแน่
ดูที่บ้านอย่างละเอียดต่อ ดูตรงนี้ก็เขินเขิน ไปพิเคราะห์ดูได้
นี่ค่ะทีมข่าวของเราบอกว่าผู้ใหญ่ส่องเห็นเลขนึง
เด็กเห็นอีกเลขนึงนะเห็นไม่ตรงกันเนี่ยค่ะ

คุณยายท่านหนึ่งนะคะพาหลานชาย ตัวเล็กไปครับ
เอาแป้งไปทารูปหาเลขเด็ดที่ต้นมะเดือยักษ์นะ
หลานชายเห็นเลขแล้วรีบบอกคุณยาย

ถ้าพรุ่งนี้หวยออกแล้วถูกแล้วยายถูกนะ
ไอ้หนูเอ้ยสบาย แล้วถ้ายายไม่ถูกอะ

ไปต่อที่นครราชศรีมานะครับ
วันนี้ก็มีชาวบ้านเยอะแยะไปหมดนะฮะ
ไปกราบไหว้จอมปลวกนะครับ
ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อปลวก
ตั้งอยู่ริมถนนสายจักราชหนองบุญมากนะครับ

คนในหมู่บ้านบอกว่าเคยถูกหวยติดต่อกันหลายงวดแล้ว
ก็นำของมาเส้นไหว้อย่างเช่นรูปปั้นไก่รูปปั้นหมูทองด้วยเนี่ยนะครับ
มีชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่ามีคนถูกหวยหลายคน
ชาวบ้านก็เลยไปเชิญร่างทรงมาประกอบพิธี
ทราบว่าจอมปลวกนี้ในอดีตเป็นพระรูปหนึ่ง
หรือหลวงพ่อปลวกเคยมาทุดงมาปรากฏอยู่ที่นี่

ดวงวิญญาณท่านก็เลยสิงสถิตอยู่ที่จอมปลวกนะครับ

ก็ได้กันไปหลายเลขครับก็แล้วแต่ความเชื่อว่าใครจะเห็นเป็นเลขอะไรยังไง
ส่วนที่วัดอุทุมพรารามหรือวัดไผ่แขกนะคะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
คนก็ไปกราบไหว้ขอพร
หลวงพ่อเสด็จประธานพรพระพุทธรูปเก่าแก่อายุกว่าห้าร้อยปีนะคะ
หลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
ขุนช้างมหาเศรษฐีและแม่ตะเคียนทอง
จุดที่ประชาชนให้ความสนใจแน่นอนค่ะ
อ่างน้ำมนต์ค่ะ ที่พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีนะคะ ได้
ส่องดูเลขเด็ดจากน้ำตาเทียนนะคะ
หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายภาพเอาไว้
ก็แล้วแต่คนจะมองว่าเป็นเลขอะไรนะคะ
ส่วนอีกจุดที่คนสนใจไม่แพ้กันก็คือเจ้าแม่ตะเคียนทองค่ะ
ก็เช่นเคยเอาแป้งไปรูปถูส่องดูเลขนะคะ
นี่แล้วก็ไปลุ้นกันพรุ่งนี้ค่ะ
โอ้โห ถ่ายไปเลยดีกว่าแชะเอง

เอาไปอีกสักที่หนึ่งนะครับที่ชัยนาธนะครับ
แผงขายสลากกินแบ่งรัฐบาลลอตเตอรี่กลางเมืองเนี่ย
นี่เป็นจุดที่คึกคักที่สุดในทุกงวดนะครับ
เพราะว่าเป็นจุดใหญ่ของเขานะครับ
ประชาชนก็มาหาซื้อสลากเลขมงคลนะ
หรือว่าเลขตามจังหวัดอื่นที่เขาดัง

ว่าชาว พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
เลขที่มาแรงก็เยอะแยะไปหมดนะฮะ
ถ้าจะบอกกับท่านผู้ชมอาจจะต้องขอคุณเขมสอนขยายเวลาอีกสักครึ่งชั่วโมง

คือเอาจริงเกือบครบทุกเลขอะ
มันต้องถูกสักคนหนึ่ง เลขรถนายกเนี้ยใช่ไหม เลขของข่าวหลุมศพล้างป่าช้า ใช่ อ๋อใช่ใช่ใช
เลขของทางฝั่งคำชโนธเขาเลขของข่าวคนคลอดลูกในรถเนี่ยโอ้โหมาหมด

นึกว่าใบ้เลขเอาไว้